ต่อเนื่องเลยนะคะจัดไปอย่าให้เสียนะคะ
พาไปหลายที่ต้องปังสักที่แล้วนะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะ
ต่อเนื่องเลยไปที่นี่เมืองสองแควร์
ใครที่มีสมเด็จพระนางพญาจะรู้เลยว่านี่คือสมเด็จพระนางพญา
แล้วก็ต้นตำรับเลยอยู่นะคะอยู่ที่เมืองสองแคววัดราชบุรณะ ใช่นะกรุอยู่ที่นี่เลยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะกลุ่มชาวบ้านพาไปร่วมพิธีบวงสรวงเทพไทยเทวา เขาเช่ากันเป็นล้านนะ
นะคะเบื้องหน้าพระสมเด็จนางพญาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะพระสมเด็จพระนางพญาองค์ใหญ่นี้มีขนาดหน้าตักกว้างแปดเมตรสูงสิบสองเมตรหล่อด้วยปัญจโลหะจำนวนสิบสองตันใช้ต้นแบบจากพระพิมพ์นางพญาเข่าโค้ง
นะคะ หลังจากที่เสร็จพิธีแล้วชาวบ้านก็พากันไปส่องหาเลขเด็ดที่ก้านธูปค่ะพร้อมกับใช้โทรศัพท์มือถือนะคะถ่ายภาพเก็บไว้ด้วยนั่นแหละค่ะเห็นแล้วเห็นยัง ทุกคนต่างก็เชื่อว่าเลขนี้แหละจะเป็นเลขมงคลที่นำโชคลาภมาให้งวดนี้แน่นอน ค่ะ นี่ อื มอืมแม่ โดนใจซะเหลือเกินนะฮะอะไปต่อที่ภาคอีสานครับที่วัดภูตะเภาทองอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวพากันไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นปู่มุจลินนาคราชแล้วก็ ครับ

ให้เกิดระยะห่างทางสังคมนั่นเองนะคะ
นอกจากนี้นักเสียงโชคยังไปขอเลขเด็ดด้วยการจุดทูปเสียงทาย
เพื่อจะนำเลขของก้านทูบไปซื้อลอตเตอรี่
เสี่ยงทายเสร็จแล้วก็เสี่ยงดวงกันด้วยนะคะ
งวดต่อไปนะคะเพ่งกันให้ดีไม่ต้องเพ่งแล้วมั้ง

ตะเคียนทองสองพี่น้องนี้ถูกขุดขึ้นมาจากแม่น้ำยมบริเวณหน้าวัด
มีความยาวกว่าห้าสิบเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร
เชื่อกันว่า ตะเคียนสองพี่น้องเนี่ยอายุกว่าสองร้อยห้าสิบปีค่ะ
โอ้นะครับอะไปต่อที่วัดสร้างใหม่ครองเจ็กครับ
ที่บางบัวทองนนทบุรีชาวบ้านก็แวะเวียนไปขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่
ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับนางสาววัชลีพรมศรีเป็นสามโรงงานครับ
นำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนไอ้ไข่เพราะว่าอะไรดวงดีครับ
ถูกรางวัลมาหกหมื่นกว่าบาทครับเพื่อนอีกสองคนก็ไปตามไปไหว้ขอเลขกันด้วย
เธอก็บอกว่าจะนำเลขปลายประทัดนะฮะแล้วก็เลขจากการล้วงหายไปเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลใหญ่
เขาก็ให้โชว์ให้ดูแบบนี้นะฮะขณะที่นางสามรถจำเร่สุมราทิพย์พนักงานบริษัทอีกคนหนึ่งที่ไป
ก็บอกว่าโอ้โหงวดที่แล้วดวงเห็งเพิ่งถูกเป็นครั้งแรก
ก็เลยบอกว่ามาแก้บนซะหน่อยในการจุดประทัด
แล้วก็เอาเลขปลายประทัดไปเสี่ยงดวงในงวดถัดไปนะครับ
อย่าลืมเจ้าโทนนะ เจ้าโทนที่วัดใหม่โคกมรุมอำเภอวิเศษชายชาจังหวัดอ่างทองครับ
ยังมีแฟนคลับแวะไปหาเจ้าโทนแมวเซเลปหรือว่าแมวแม่ตะเคียนนะครับ
ผู้อายุสี่ปีเพื่อขอเลขเด็ดกันคึกคักทีเดียว
ที่ผ่านมาชาวบ้านมักจะให้เจ้าโทนเนี่ยเสี่ยงทายเลขให้ด้วยการให้นอนทับบนแผงลอตเตอรี่
แล้วเลือกซื้อเฉพาะเลขที่เจ้าโทนนอนทับหรือว่าให้ใช้เท้าเหยียบ
หรือบางครั้งนะฮะจะคอยดูว่าเจ้าโทนเนี่ยมันปีนไปนอนบนรถยนต์คันไหนนะครับ
ก็เอาเลขทะเบียนคันนั้นไปนะฮะหรือว่าซื้อลอตเตอรี่กันตามความเชื่อ
นี่ถ้าเดินไปแบบนี้ก็ต้องจัดการซะนะฮะซึ่งคราวนี้เจ้าโทนเดินไปใต้ท้องรถกระบะอิซูซูนะครับ
จอดอยู่บริเวณวัดชาวบ้านเห็นเลขทะเบียนแล้วนะฮะหนึ่งแปดแปดสอง
ทำให้ก็ไปซื้อลอตเตอรี่กันเลยแล้วก็จะเสี่ยงดวงกันต่อไป
คือเจ้าโทนเนี่ยเขาชอบไปตามรถของคนที่ไปจริงนะแต่เราก็ไม่ได้ตามนะว่าทุกครั้งที่มันไปแล้วงวดนั้นมันออกหรือเปล่าเนาะ
แต่ เจ้าโทนมันก็เป็นขวัญใจของชาวที่นี่แหละ ชาวบ้านเออ แต่ว่า ใช่ แต่ก็ย้ำนะอีกครั้งว่าหอมปากหอมคอ นะครับ ใช่ครับ ค่ะ